คุณสิริวัณรักษัตริย์คุณภูริพัฒน์บุญนิน ผู้สื่อข่าวของเรา
อยู่ในพื้นที่นะครับอ่าเดี๋ยวคุณภูริพัฒน์
คุณภูริพัฒน์อยู่ใช่ไหมครับ อยู่ครับคุณภาคภูมิครับ ครับคุณ
คุณภูริพัฒน์ครับหลังจากคุณนัทธวุฒิได้ขอให้ทางมวลชนแยก

เพราะว่าแม้ทางคุณนัทธวุฒิใส่
เพื่อจะประกาศให้มวลชนเนี่ยถอยร่ม
กลับไปแล้วนะครับแต่กลุ่มมวลชนอีกหลาย

ซึ่งอยู่บริเวณด่านหน้าของแนว
ของตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยฮะบางส่วนยังไม่
ยินยอมที่จะกลับไปนะครับโดยมีทาง

ก็พยายามที่จะประกาศผ่านโทร
โคงบอกว่าขอให้พอเถอะแล้วก็ถอยล่น

ต่อเนื่องนะครับนอกเหนือจาก

เกตเห็นมีพลุไฟที่อยู่บริเวณหลัง

กลุ่มมวลชนสามารถทะลุหลังตู้คอนเทน

เกิดขึ้นนะครับแต่ณจุดนี้ทาง

ใครลงมาควบคุมสถานการณ์ตรงจุดนี้

หลังผมนั้นนะครับกลุ่มมวลชนเนี่ย
ก็พยายามที่จะกรูกันเข้ามาอีก
หนึ่งรอบแล้วนะครับแต่เห็น

ถือทงถือสิ่งของถือขวดน้ำ
ถือพลาสติกเนี่ยเดินกระจาย

เพื่อที่จะตู้คอนเทนเนอร์ให้ได้
ซึ่งน่าจะสามารถมีส่วน

ภูมิครับ คือใช้วิธีข้ามไป
ใช่ไหมฮะ ถูกต้องครับต้องใช้วิธี
ข้ามไปอีกบางส่วนบางส่วนก็

ที่จะสามารถทะลุไปได้คุณภาคภูมิครับซึ่งก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าก็ยังมี

คุณภาคภูมิครับตอนนี้มีการตั้งแนวตั้งแนวอย่างที่

ครับเพื่อที่จะ ครับ

ค่อยถอยออกมาแล้วนี่ฮะ ถูกต้องครับเห็น

ที่เรียบร้อยแล้วนะครับภายหลังจากที่รถ

โอ้โห ทำไมมาเป็นชุดเลยฮะ

ข้างยากที่จะมีใคร มีใคร คำปลาใส

เพื่อที่จะไปสมทบกับมวลชนที่สามารถ
ข้าม กำแพงแบรีเออร์ขออภัยครับกำแพง

เห็นบอกว่าใช้วิภาวดี
ขาเข้าด้วยใช่ไหมฮะเดินหน้าสวน

รหนึ่งที่สุดใช่ไหมฮะ ถูกต้องครับทั้ง

พยายามที่จะเป็นต้องต้องเรียกว่า

เขาบอกกับผมว่าหากวันนี้ไม่ยัง

คุณภาคภูมิคุณสุดสกุลครับ ทุกผู้ชมดูภาพฝั่งซ้ายมือนะครับ

ตรงนี้เนี่ยถนนดินแดงเนี่ย
ฝั่งตู้คอนเทนเนอร์จะเป็นดินแดง

แดงเนี่ยหรือว่าแยกดินแดงเนี่ยถ้าตรง
ผ่านตู้คอนเทนเนอร์ไปก็จะไปถึงแยกต่าง

ฝั่งนี้จะมีค่ายทหารอยู่ครับ
คือพันหนึ่งรอนะครับซึ่งด้านใน

กั้นอยู่นะฮะก็เลยทำให้เกิด
การพยายามจะหาทางข้ามไปให้
ได้คือจะยกออกคงลำบาก ครับ

ก็จะพยายามอย่างเช่นไปตาม
อกซอกซอยหรือว่าไปที่ถนนอีกฝั่ง

ขาเข้าใช่ฮะแล้วก็เดินสวน
ขึ้นไปแล้วไปหาทางข้ามกันอีก

ที่เห็นได้ชัดนะขณะนี้ก็คือตอนที่
คุณนัทธวุฒิมาถึง แล้วมาปรา ครับ

นะครับ จะเห็นว่ามวลชนที่เคยหนา

คุณนัทธวุฒิครับ ตอนนี้คุณ
วุฒิพูดเสร็จแล้ว ก็กลับมาหนาแน่น

คุณนัทธวุฒิตอนนี้พยายามที่จะถอยออกนะฮะไป
ทางอนุสาวรีชัยสมรภูมิเพราะว่า
คุณนัทธวุฒิอยากให้ทางแนวหน้า

กำลังตามออกไป แต่ปรากฏว่าไม่เป็น ครับ
ผลนะฮะเพราะว่ารถของคุณนัทธวุฒิ
ออกจากจุดตรงนี้ไปแต่ว่ามวลชนกลับเติม

ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูทาง

คุณสิริวัลครับ ค่ะคุณภาคภูมิคุณสืบสกุลคะตอน นี้รถของคุณณัฐวุฒินะคะได้ถอยออกไปนะคะอยู่ตรงเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทางหน้าสำนักงานปปสค่ะเป็นถนนที่จะมุ่งหน้าไปยัง ครับ ครับ
สาวรีค่ะหน้าฝั่งโรงเรียนนิธิปัญญานะคะหลัง
ที่ได้พยายามประกาศผ่านเครื่อง
ยายเสียงบนรถกระบะนะคะเชิญชวนให้มวลชนทุกคนที่อยู่แนวหน้าตรงนี้นะคะ
ถอยออกไปแต่ว่าดูเหมือนว่าจะไม่มีใครถอยออกไปนะคะ
คุณสืบสกุลคุณภาคภูมิค่ะยังคงเดินหน้าที่จะเข้าไปยังแนวที่มีการปิดกั้นอยู่อะค่ะ
อืม คุณณัฐวุฒิก็ยังไม่ได้ออกจากพื้นที่ดินแดงเสียทีเดียวใช่ไหมครับ

ใช่ค่ะมีการขยับถอยรถออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ที่จะมุ่งหน้าไปยังสามเหลี่ยมดินแดงค่ะ
แต่ว่าแนวที่เป็นแนวกั้นของตู้คอนเทนเนอร์ที่ภาพเราจับอยู่ในขณะนี้นะคะ
บนป้าย บอกขึ้นทางด่วนนะคะก็มีชายขึ้นไป ชูทงชาตินะคะ
อยู่บนเสาอะค่ะเพื่อที่จะมองไปในมุมสูงนะคะ
เป็นมุมที่ผ่านไปทางตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
ครับเมื่อสักครู่เห็นมีไฟแถวป้อมจราจรอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอครับคุณสิริวัล
ค่ะ แล้วก็อย่างนี้นะคะคุณภาคภูมิค่ะครับเหมือนเหมือนจะดับไปแล้วค่ะ
แล้วก็ แถวของมวลชนที่อยู่หน้าแนวหน้าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็ไม่เบาบางเลยนะคะคุณภาคภูมิ
ก็ยังรวมกลุ่มกันหนาแน่นแล้วก็มีการเดินเข้าเดินออกเป็นระยะค่ะ
ขณะที่ตอนนี้นะคะเสียงของ ประทัดนะคะของทางฝั่งผู้ชุมนุมแล้วก็ทาง ทางฝั่งตำรวจนะคะ
เสียงแก๊สน้ำตาก็ค่อยเบาบางลงแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีการยิงสวนกันเป็นระยะค่ะ
เท่าที่ทีมข่าวเรายืนสังเกตการณ์อยู่ตรงแยกดินแดงนะตรงนี้ค่ะ ครับ
คุณนัทธวุฒิเองทำอะไรอยู่ไหมฮะยังพูดบนรถขยายเสียงอยู่ไหมฮะ

ตอนนี้นะคะดูเหมือนว่ารถของคุณนัทธวุฒิจะถอยออกไปแล้วนะคะคุณสืบสกุลค่ะ
ถอยไปในระยะที่ ค่อนข้างที่จะไกลเลยนะคะตอนนี้
มองไม่เห็นแล้วนะคะเพื่อตอนนี้เนี่ยผ่านทางถ้าเรา นึกภาพของการ หันหน้าไปทางอนุสาวรีอะค่ะ
ตรงใต้อุโมงเนี่ยค่ะอุโมงลอดแยกดินแดงเนี่ยค่ะตอนนี้รถคุณนัทธวุฒิเนี่ยไปอยู่ตรงด้านหน้าป้ายที่บอกว่าเป็นสยามคอนโดค่ะ
ประกาศขอให้ทางมวลชนตรงนี้เนี่ยยุติการชุมนุมเพราะถือว่า
เป้าประสงค์ในการชุมนุมวันนี้ตามจุดต่างของคาปาร์คเขาเนี่ย
สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วถือว่าได้รับชัยชนะแล้ว ครับ
จะทำให้มวลชนเนี่ยแยกย้ายหรือไม่อย่างไร
ค่ะแต่ดูเหมือนว่าค่ะคุณภาคภูมิแต่ดูเหมือนว่าประเมินสถานการณ์หน้าขณะนี้นะคะ
เสียงของคุณนัทธวุฒิที่ส่งไปเนี่ยน่าจะยังไม่ถึงกับกลุ่มมวลชนที่มารวมตัวกันตรงนี้นะคะ
แม้ว่าคุณนัทธวุฒิจะมีความพยายามประกาศแล้วว่าจุดที่มีการปะทะกัน
หรือเป้าหมายที่ กลุ่ม กิจกรรมคาปาร์ควันนี้ได้มีการขับเคลื่อนเลยค่ะ
มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณนัทธวุฒิบอกว่าจะพยายามเจรจากับเจ้าหน้าที่ให้
ขอให้เจ้าหน้าที่ยุติการปฏิบัติการในช่วงเวลานี้ก่อน
นี่ฮะแต่เสียงเราก็ยังได้ยินอยู่นี่แหละ

ค่ะต้องจับตาดูหลังจากนี้นะคะว่าอ่า
หลังจากที่คุณนัทธวุฒิออกไปจากจุดแยกดินแดงตรงนี้แล้วนะคะ
เสียงปืนหรือว่ากำลังเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนแนวทางด่วน
หรือว่าหลังตู้คอนเทนเนอร์ค่ะจะเบาบางลงหรือเปล่า
หรือว่าหากว่ามีการ เหตุการณ์สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยยังคุกกุ่นเนี่ยก็
อาจจะมีการปะทะกันต่อเนื่องอะค่ะ
การจราจรตรงนี้ต้องปิดไปโดยปริยายเลยไหมฮะ
เดี๋ยวให้คุณสิริวัลตรวจสอบให้อีกทีนึง
ท่านผู้ชมครับเรามีผู้สื่อข่าวของเราอีกคนนึงอยู่ที่

แต่ว่าจะถอยร่นออกมาจากตรงหน้าตู้คอนเทนเนอร์ออกมาอีกหน่อยหนึ่ง
ตกตรงจุดนั้นก็ใกล้กับรถของคุณนัทธวุฒินะครับ
เพราะว่าตอนนี้คุณนัทธวุฒิยังพูดอยู่บนรถอยู่เลยนะครับ
ก็กระจายเสียงกันอยู่นะฮะดังนั้นติดตามผู้สิทธิ์ของเราอีกคน
คุณคารินกระมุดโยธินคุณคารินครับ
ครับ คุณภาคภูมิครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับตอนนี้เราเห็นได้ว่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
จะมี กลุ่มมวลชนนะครับที่ขี่รถจักรยานยนต์นะครับ ครับ
ก็ยังคงทยอยเข้าไปตรงพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับก็มีการพยุงคนเจ็บออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เนื่องจากทางตำรวจนะครับมีการยิงแก๊สน้ำตานะครับ
พร้อมรถน้ำแรงดันสูงที่ขึ้นไปจอดอยู่บนทางด่วนนะครับ
ยิงลงมาซึ่งบริเวณนี้ยังเห็นว่ายังคงมีมวลชนนะครับ

และพยายามที่จะทยอยเดินเท้าเข้าไปครับ

ที่เราเห็นไซเลนตรงนี้เนี่ยนี่คือแล้วก็เป็นกลุ่มๆตรงนี้นี่คือรถอะไรฮะ ครับอันนี้เป็นรถของ Rescue
นะครับที่ยืนจอดรอสแตนบายนะครับหากมีคนเจ็บก็พร้อมที่จะที่เป็นคนเจ็บหนัก
นะครับก็พร้อมที่จะเป็นรถเคลื่อนที่เร็วเนี่ยออกไปทันทีหากคนไหนที่สามารถเดินออกมาได้

ทางกลุ่มมวลชนก็จะช่วยกันครับพยุงออกมา

ล้างบริเวณใบหน้าและดวงตานะครับคุณภาคภูมิครับ
ซึ่งเป็นน้ำที่มีการผสมสารเคมีนะครับก็รู้สึกแสบบริเวณผิวหนังและใบหน้า
นะครับก็ถูกเพื่อนช่วยกันพยุงออกมาครับ
ซึ่งการจราจรบริเวณนี้นะครับต้องเรียกได้ว่าปิดไปโดยปริยายนะครับ
ไม่สามารถให้รถเนี่ยสามารถสัญจรผ่านไปได้ครับ
ได้มีการวางแนวตู้คอนเทนเนอร์เรียบร้อยแล้วนะครับคุณภาคภูมิครับ
ตรงถนนวิภาวดีเลยหรือว่าเป็นการบาดเจ็บ
เข้ามาจากตรงจุดตรงจุดนี้เลยฮะ
ครับต้องบอกว่ามีทั้งคนเจ็บที่ถูกยิงบริเวณตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
แล้วก็ที่ถูกยิงบริเวณที่สามเหลี่ยมดินแดงครับ
เนื่องจากเบื้องต้นนะครับมีตำรวจควบคุมฝุงชนนะครับ
ขึ้นไปประจำการอยู่บริเวณบนทางด่วนถนนวิภาวดีรังสิตครับ
และยิงลงมาซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่าบนทางด่วนนะครับ
จะไม่มีตำรวจควบคุมฝูงชนหรือรถฉีดน้ำแรงดันสูงจีโน่จอดอยู่แล้วครับ
เพราะเมื่อสักครู่นี้กลุ่มมวลชนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็เป็นการประทะกันบริเวณตรงจุดนั้นครับ

ตรงที่คุณคารินยืนอยู่นะฮะมีมวลชนพยายามที่จะเข้าไป
เติมแนวหน้าตรงสามเหลี่ยมดินแดงไหมฮะ
ท่าทีของมวลชนตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ท่าทีของมวลชนนะครับก็มีการเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์นะครับ
เพื่อที่จะเข้าไป ที่จะเข้าไปบริเวณด้านในครับ
เสียงที่คุณได้ได้ยินอยู่นะครับก็ เป็น เสียงของมวลชนนะครับ อ่า ได้ยินฮะ
ที่พยายามจะเร่งเครื่องนะครับเพื่อที่จะเข้าไปด้านใน
แล้วก็มีมวลชนบางส่วนครับก็ทยอยเดินออกมาครับ
ก็มีสลับสับเปลี่ยนกันเข้าไปครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะจอดรอสแตนบายอยู่บนบริเวณ
ตรงบริเวณนี้นะครับซึ่งบริเวณสามเหลี่ยมดินแดง
เรียกได้ว่าเป็นจุดที่มีการปะทะกันก่อนหน้านี้ครับ
บริเวณนั้นครับใต้ทางด่วนครับคุณภาคภูมิครับ
นัทธวุฒิใส่เกลือรถของคุณนัทธวุฒินี่มาถึงแถวนี้หรือยังฮะ
เบื้องต้นก่อนหน้านี้ครับก่อนที่ผมจะเข้ารายงานสดตอนนี้นะครับ
ถอยออกไปอยู่บริเวณหน้าปปสแล้วครับซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่ผมอยู่ตอนนี้ครับเป็นภาพมุมสูงเป็นสะพานลอยนะครับเหนือ อาอาคารปปสครับคุณภาคภูมิครับ ครับ อะขอบคุณครับคุณคลินครับเดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติมตรงจุดคุณคลินแล้วกันนะฮะ
มีความเคลื่อนไหวนะครับเกิดขึ้น

คือจุดตรงนี้นะครับบนถนนวิภาวดีเลย

ใต้ทางด่วนคุณภูริพัฒน์เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ฮะ

เมื่อสักครู่เห็นมีรายงานออกมาว่ามีควันออกมาจากตรงนี้นะฮะ
แล้วก็ยังมีกลุ่มมวลชนนะฮะ
ซึ่งเติมเติมคนเข้าไปบริเวณแนวหน้าใกล้ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
แล้วก็จะมีคนที่ต้องใช้น้ำเข้าไปช่วยกัน
อาจจะเป็นพวกแก๊สน้ำตานะฮะที่โดนควันโดนอะไรพวกนี้เข้ามานะครับ ครับ
สามเหลี่ยมดินแดงนะครับในช่วงเวลานี้ครับท่านผู้ชมครับ

ใช่ครับเพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาเหตุความวุ่นวายตรงนี้นะครับ
เริ่มมาตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
มีทั้งการยิงแก๊สน้ำตามีทั้งรถจีโน่ของเจ้าหน้าที่
อยู่บนทางด่วนแล้วก็ฉีดน้ำผสมแก๊สน้ำตาลลงมาจากทางด่วน

หลังจากนั้นก็มีกลุ่มมวลชนเติมเข้าไปใกล้กับ